ก่อนที่จะมีการสรุปจากผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
อย่างที่คุณภาคภูมิรายงานไปนะคะ
ขอย้อนไปเมื่อช่วงเช้าประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ
เรือตรวจประมงทางทะเลหกหนึ่งเก้าศูนย์ปราบปรามประมงทางทะเลชุมพร

ว่าพบศพถูกน้ำทะเลซัดขึ้นมา
ที่บริเวณชายหาด ตำบลปากน้ำชุมพรนะคะ
อยู่ห่างจากศาลกรมหลวงชุมพรประมาณสามกิโลเมตร
ก็เลยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
พบร่างของผู้เสียชีวิตคาดว่าเป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
เนื่องจากสวมใส่ชุดหมีสีกรมท่าของทหารเรือ

ที่ท่าเรือศูนย์ป้องกันปราบรามประมงทะเลชุมพร

พบว่าร่างของผู้เสียชีวิตใส่นาฬิกาที่ข้อมือซ้าย
คล้ายกับภาพถ่ายของพลทหารชะลัดอ้อยทอง
หนึ่งในผู้สูญหายกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
ใส่นาฬิกาข้อมือที่ด้านซ้ายเหมือนกัน
นำร่างไปตรวจพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
จากนั้นเวลาไล่เลี่ยกัน
มูลนิธิรักศิลธรรมปากน้ำชุมพร
ก็ได้รับแจ้งจากชาวประมงว่า
เจอร่างของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งร่าง
ลอยอยู่ใกล้กับเกาะหินหลักงามที่อำเภอเมืองชุมพรนะคะ
เจ้าหน้าที่นำเรือออกค้นหาเจอร่างอยู่กลางทะเล
คล้ายกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ใส่กางเกงลายพรางทหารเสื้อยืดสีน้ำเงิน
เอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือมีรอยสักนะคะ
ที่เห็นชัดก็คือรอยสักที่บริเวณแผ่นหลัง
ตอนที่เจอร่างของผู้เสียชีวิตร่างนี้
สันนิษฐานว่าคือร่างของหมอแชมป์
เพราะว่าหมอแชมป์มีรอยสักที่แผ่นหลังเหมือนกัน
ก็ส่งไปพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลที่อำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคิริขันแต่สุดท้ายทั้งสองร่างนี้
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าผู้บัญชาการทัพเรือ
ภาคที่หนึ่งยืนยันว่าใช่อย่างที่สันนิษฐานจริง
คือพลทหารชะลัดและหมอแชมป์นะคะ
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้กองทัพเรือได้นำร่างของกำลังพลที่เสียชีวิต
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางจำนวนสิบนาย
กลับไปยังพื้นที่สัตหีบนะครับ
โดยเครื่องบินลำเลียง สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศ
พร้อมจัดแถวกองทหารเกียรติยศ
เพื่อร่วมส่งร่างในทหารผู้กล้าอย่างสมเกียจ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับ

ลำเลียงร่างกำลังพลสิบนายของเรือหลวงสุโขทัย
พร้อมกับญาติของผู้สูญเสีย ที่ทำการผ่าพิสูจน์
ตัวบุคคลเรียบร้อยแล้วออกจากมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์

สี่ร้อยสามสิบ ที่กองบินห้าอ่าวมะนาว
จากนั้นเมื่อร่างของผู้สูญเสียเดินทางไปถึงกองบินห้า
ได้นำบรรจุไว้ในโรงศพสีขาวคลุมด้วยทงชาติไทย
ทางญาติและครอบครัวได้ถือกรอบรูป มาจุดทูปสั่งลา
มีพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
และในทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศและกองทัพเรือมาร่วมส่งร่างนะครับ
จากนั้นกองทหารเกียรติยศตั้งแถวทำพิธีเคารพศพซึ่งจัดขึ้นอย่างสมเกียรติ
มีนายทหารร่วมกันแบกลงศพสีขาวคลุมด้วยทงชาติไทย
เดินผ่านทหารกองเกียรติยศที่ยืนทำความเคารพ
ลำเลียงร่างขึ้นเครื่องบินกองทัพอากาศ
เพื่อไปยังสนามบินอุตภัวจังหวัดระยอง
ก่อนจะส่งต่อไปยัง อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
โดยมีญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางมาร่วมรับศพ
ทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจ
และได้ร่วมเดินทางกลับไปด้วยเพื่อประกอบพิธี
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพและสวดพระอภิษฐรรมศพ
ณชาปนสถานกองทัพเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
คุณผู้ชมคะในโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิป
ลูกชายของจ่าเอกบุญเลิศทองทิพย์ค่ะ
ที่ร้องไห้ถือรูปคุณพ่อระหว่างเดินทางไปรับศพพ่อนะคะ
นี่คือคลิปติ๊กต๊อกค่ะลูกชายของจ่าเอกบุญเลิศทองทิพย์
ถือรูปคุณพ่อนั่งร้องไห้อยู่บนรถระหว่างเดินทางไปรับศพที่จังหวัดชนบุรี
มีการโพสต์ข้อความว่าพ่อไม่อยู่แล้วหนูต้องดูแลแม่นะ
คนอยู่ก็ต้องสู้วีรบุรุษผู้กล้าหารเรือหลวงสุโขทัย
มีคนไปคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะบอกว่ายิ่งดูยิ่งเจ็บปวดบีบหัวใจ
ขอให้หนูและคุณแม่เข้มแข็งคุณพ่อคอยเฝ้ามองอยู่บนฟ้าทุกวินาทีค่ะ
ส่วนที่สนามบินอุตภัวที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ทันทีที่ร่างของกำลังพลที่เสียชีวิตทั้งสิบนาย
ซึ่งถูกลำเลียงมาถึงโดยเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศ
พอมาถึงที่สนามบินอุตภัวพลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุข
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ ซึ่งเป็นตัวแทนผู้บัญชาการทหารเรือนำคณะ
นายทหารระดับสูงข้าราชการและครอบครัวมาร่วมในพิธีรับร่าง
ก่อนลำเลียงลงจากเครื่องบินขึ้นท้ายรถฮัมวี่
โดยมีทหารกองเกียรติยศทำพิธีอันเชิญร่าง
เพื่อนำไปประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และประกอบพิธีทางศาสนาณ ชาปนสถานกองทัพเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ